ว่าพบเห็นการก่อสร้างสะพานลอยข้ามถนนเนี่ย
แล้วก็กลางสะพานลอยพบว่ามีเสาไฟฟ้าไปโผล่อยู่กลางนั้นเลย
ก็มีการพูดถึงกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วตกลงจะไปยังไงต่อ

ในวันนี้นะครับการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่นั้นได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่
ไปรื้อถอนเสาไฟฟ้าแล้วติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกันครับ
เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ระดมกำลังพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ
ช่วยกันรื้อถอนเสาไฟฟ้าที่ทางผู้รับเหมาก่อสร้างสะพานลอย
คนข้ามถนนราชพฤกษ์ได้สร้างบันไดทางขึ้นคล่อมเสาไฟฟ้า
จนมีคนเนี่ยนำไปแชร์ในโลกโซเชียลเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากครับ
หลังจากมีการนำเสนอข่าวไปตามสื่อต่างๆเจ้าของโครงการและผู้ว่าจ้าง
คือแขวงทางหลวงชนบทนนทบุรีก็ออกมาชี้แจงนะครับ
หลังทำสัญญาว่าจ้างกับบริษัทสิทธิฤกษ์การโยธาจำกัด
ให้เป็นผู้รับเหมาสร้างสะพานลอยดังกล่าว
และมีการเซ็นสัญญาตกลงกัน
เริ่มงานก่อสร้างประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แล้วเสร็จประมาณกลางเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
โดยประสานไปยังการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่

แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับกลับมา
ขณะที่ผู้รับเหมาก่อสร้างจะรอไม่ได้
จากเกรงว่าหากสร้างไม่แล้วเสร็จตามสัญญาว่าจ้างจะถูกปรับ
ตัดสินใจลงมือก่อสร้างต่อเนื่องนะครับ
ด้านนายพิภพ ลิ้มวิวัฒน์กุลผู้อำนวยการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่
บอกว่าที่ผ่านมานั้นทางไฟฟ้านครหลวงและแขวงทางชนบท
ได้มีการประสานงานกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
เพียงแต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้ามาทำการย้ายเสาไฟฟ้า
แต่สุดท้ายมาเกิดเรื่องขึ้นซะก่อนครับ